กลับมาช่วงนี้มาเมาส์มอยกับสาวสวยมีมงอย่างอแมนด้าออบดัมกันบ้างดีกว่า

สิเรื่องนี้อแมนด้าบอกกับเรานะว่าไม่จริง

เพราะต่อให้ตัวเธอเองหมดวาระไปแล้วสองปี
และพร้อมจะมาร่วมงานทุกครั้งทุกอีเวนต์นะคะ
ละครเรื่องนี้เป็นของพี่จ่ายศินีจำได้ใช่ไหม
ตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าถ่ายทำแบบเต็มสูบ
และรับประกันความแซ่บระดับพริกร้อยเม็ดยังไม่พอเลยนะจ๊ะ
ก็ไปสืบอ่านมาบ้างแล้ว
เป็นแฟนนางงามคนนึงเนาะนี่ก็
เราก็กำลังรอจับตาดูอยู่ว่าแบบจะมีใครมาประกวดบ้าง

เพราะว่าเห็นแต่ละคนที่ประกาศเปิดตัวก็

มีนะคะก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจจบเมืองนอก
สวยสับไม่หลับในไหมคะ แน่นอนค่ะ
ขณะนี้เราต้องปลาไม่ใช่